อันนี้ถ้าให้ปลอดภัยจริงเลิกกันไปแล้วก็ให้มันจบไป
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ถ้าเลิกกันด้วยดี
แต่ถ้าเลิกกันแบบไม่ดีเราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมโลกกันก็พอ
เคสนี้ค่ะผู้ชายผู้หญิงคู่นึงเลิกกันไปห้าปีแล้วนะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว
ฝ่ายชายไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์ที่ท่าไหน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรืออะไรไม่รู้ย่องมาหาฝ่ายหญิงที่คอนโด
หวังจะสารสัมพันธ์แต่ไม่แน่ใจว่าสัมพันธ์ฉันอะไร
กะว่าอ๋อแฟนใหม่ไม่อยู่แหละโอ้โหคนเปิดประตูมาคือแฟน
นใหม่ค่ะ ไล่ฟันกันหัวแบะเลยค่ะ นี่ค่ะ นายเต้ยวัยยี่สิบแปดปีคือคนที่ถือมีด เป็นมีดดาบยาวเมตรหนึ่งอะค่ะ
หน่ำฟันเข้าไปที่หัวแล้วก็ตัวของในเสกวัยสามสิบสามปีนะคะเพราะว่าไม่พอใจ
เสกลักลอบมาหาแฟนเขาก็คือแนนทั้งที่เลิกกันไปกว่าห้าปีแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นชั้นสี่ที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ช่วงเที่ยงนี้เองพี่อุ๋ย หลังเกิดเหตุค่ะเพื่อนร่วมคอนโดก็รีบแจ้งสภบางกรวยมาตรวจสอบนะคะ ครับ
เลือดนี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีรอยเลือดหยดบนพื้นตามทางเดินด้วย
ส่วนในห้องของในเต้ยผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีรอยเลือดกระจายอยู่เต็มห้องเป็นทางยาวไปถึงระเบียง
กำแพงหลังห้องก็มีรอยเลือดเปลือเปื้อนและไหลหยดไปเปื้อนรถชาวบ้านข้างล่างด้วย
โอ้โหแล้วดูสภาพสิคะ เละเลยอะค่ะ เลือดนี่อาบทั่วตัว
ในเต้ยเนี่ยรอมอบตัวกับตำรวจบอกว่าเขากับแนนเนี่ยคบหากันมาสี่ปีแล้ว
คบหาฉันผัวเมียเพราะมีลูกด้วยกันจนลูกอายุสามขวบ
ส่วนในเสกเนี่ยเป็นแฟนเก่าหรือผัวเก่านี่แหละ
คือเขานอนอยู่ในห้องได้ยินเสียงในเสกมาโวยวายแล้วถีบประตู
เขาก็เลยลุกไปเปิดประตูดูซิว่ามันยังไงมันมีอะไร
พอเห็นว่าเป็นในเสกปุ๊บเขาก็ปิดประตูใส่เพราะไม่อยากมีเรื่อง
ไม่อยากจะยุ่ง แต่แนนเมียเขาเนี่ยก็ไปเปิดประตูอีก
แล้วเสกก็บุกเข้ามาด่าทอแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขา
เขาก็เลยคว้ามีดดาบของเขาเนี่ยฟันไปที่หัวในเสก
เสกจะวิ่งออกไปคว้ามีดนอกระเบียงเขาก็ยิ่งเลือดขึ้นหน้า
ตามไปกระหน่ำฟันแบบไม่ยั้งเลยค่ะทีนี้ นี่คือมีด
ผมก็ปิดประตูใส่หน้าเขาผมเลยไม่อยากยุ่งผมเลยไปยืนแอบของผม
ยืนหลบของผมทำใจของผมอยู่
พยายามทำให้ผมใจเย็นสุดแล้ว แล้วแฟนผมไปเปิดประตูไปคุยกับเขาอีก
เขาก็พังประตูจะเข้ามาทำร้ายผม ผมก็อยู่ของผมแล้ว
ผมไม่ไหวจริงผมเลย ไม่ไหวเลยพี่ผมเลยคว้ามีดวิ่งออกไปไล่ฟันเขา
เป็นมีดของเราที่อยู่ในห้อง ใช่ครับ อืมฟันเขานี่เอ่อฟันยังไงบ้างอะ
รอบแรกผมฟันเข้าไปที่หัวก่อนพี่ ที่หัวเขาอืมแล้วเขามีอาวุธมีอะไรไหม
ไม่มีครับ ไม่มี แล้วเขาจะวิ่งเข้าไปหลังห้องผม อืม ไปหยิบมีด
จะมาแทงผมผมเลยฟันเข้าข้อมือเขาฟันเข้าที่แขนเขา

เลิกกันไปห้าปีอยู่กลับมาเนี่ยมันยังไง

แนนบอกว่าเธอกับเสกก็ยังติดต่อกันอยู่แล้วก็รู้ว่าวันนี้เสกจะมาหาที่ห้อง
แต่เธอบอกไปแล้วว่าวันนี้เต้ยอยู่ห้องไม่ได้ไปทำงานไม่ต้องมา
แต่สุดท้ายเสกก็บุกมาเธอบอกตอนเกิดเหตุทำอะไรไม่ถูกเลย
ทำได้แค่อุ้มลูกสาวหนีออกมาค่ะ
พยานในที่เกิดเหตุก็บอกว่าเต้ยกับแนนเนี่ยเช่าห้องนี้อยู่ด้วยกัน
แต่ที่ผ่านมาวันไหนที่เต้ยไม่อยู่เนี่ยเสกจะมาหาแนนค่ะ
ซึ่งหลายคนตอนแรกเข้าใจว่าเสกเป็นเพื่อนแนน
เพราะว่าเห็นเล่นกับลูกสาวของทั้งเต้ยกับแนนด้วย
จนกระทั่งมารู้ความจริงว่าอ้าวไม่ได้เป็นเพื่อนแต่เป็นแฟนเก่าเป็นสามีเก่า
เป็นสามีเก่าแบบมีลูกด้วยกันด้วยค่ะ

เต้ยเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนนกับเสกเนี่ยยังติดต่อกันอยู่
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาก่อเหตุจริงความเลือดขึ้นหน้าความโมโหทุกอย่าง
สพบางกรวยก็คุมตัวเต้ยไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยใช้อาวุธมีดนะคะ
เบื้องต้นอาการของเสกเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีแผลถูกฟันเข้าที่หัวคอแล้วก็ตามลำตัวเป็นแผลลึกมากกว่ายี่สิบแผล
เราส่งคุณนัทปียชาติลงพื้นที่นะคะ
อย่างที่บอกว่ารอยเลือดเนี่ยเต็มทั่วบริเวณไปหมดเลย
ไล่ตั้งแต่บันไดทางเดินจนถึงประตูหน้าห้อง
แม่บ้านคอนโดค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่ชั้นสอง
ได้ยินเสียงคนทะเลาะโวยวายกันลั่นเลยที่ชั้นสี่

ตอนวิ่งขึ้นมาเนี่ยเห็นผู้ชายสองคนต่อยกันอยู่

ฝ่ายหญิงก็พยายามจะอุ้มลูกมาช่วยห้ามแต่ไม่มีใครฟังใครเลย
จนกระทั่งในเต้ยไปความมีดออกมาฟันในเสกเท่านั้นแหละโอ้โห

เขาเรียกให้ช่วย
คือเนี่ยเขาเรียกให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่อยู่ชั้นสองพี่โอ้โหใส่ชุดนอนวิ่งขึ้นมาดูตรงบันไดเหล็กอะ
ก็เห็นเขาตะลุมกันอยู่สามคนเนี่ย
ก็แค่นั้นก็คือสาเหตุเกิดจากอะไรเราไม่รู้

ก็คือเมียเขาจะห้าม
ทีนี้ห้ามไม่ไหวผู้หญิงแล้วมีลูกเล็กด้วย

ก็ได้ยินว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรเนี่ย
พอดีนั่นแหละก็เห็นแค่นั้น
คุณผู้ชมถามบอกเอ๊ะเสกมาหาลูกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ลูกของเสกกับแนนเนี่ยฝากญาติเลี้ยงอยู่สุโขทัยแต่ลูกสาวที่แนนอุ้มอยู่ที่ห้องเช่าเนี้ย
คือลูกของแนนกับเต้ยที่เป็นสามีใหม่นะคะ อ้าวคนที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้าม
และเป็นคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงโวยวาย
ได้ยินเสียงคนทุบสิ่งของก็เลยเดินออกไปดูอุ้ยจังหวะเดินออกไปดู
นี่คือเห็นจังหวะเงื้อมีดฟันเลยอะค่ะ เธอก็ตกใจอะค่ะ ครับ
เสกก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือเธอก็ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็รีบบอกชาวบ้านให้แจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบนะคะ